สลดนะครับผู้เป็นแม่เสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือลูกสาว
บอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ยังนั่งกินข้าวยังพูดคุยกับแม่อยู่เลย

ใช่แต่เจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์ศพ
พบว่าคนตายน่าจะตายมาแล้ว สามถึงสี่ วัน
เอาลูกสาววัยสิบสองอยู่กับใครในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา

อ้าวเนี่ยฮะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องแปลกนะครับ
ตำรวจสพเขาคิชกูธได้รับแจ้ง
เหตุพบศพผู้เสียชีวิตในบ้าน
แล้วก็เป็นศพที่เสียชีวิตนานแล้วสี่วันนะครับ

ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเล็กที่ ยี่สิบทับสิบเอ็ด หมู่ สอง
ตำบลจันทะเขลมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ

มีรถหรูแล้วก็รถยนต์จอดอยู่ในบ้านถึงหกคัน
ในบ้านก็พบเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้หลายอย่างตลอดจน
จานข้าวขวดแล้วก็แก้วน้ำดื่มกระจัดกระจายทั่วบ้านเลยนะครับ
จากการเข้าไปตรวจสอบก็พบคนตาย
ก็คือนางสาวเกรดมณีคอเล็งยาร์ดอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
หงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นข้างที่นอน
สภาพสวมเสื้อกล้ามนะครับสวมเสื้อกล้ามสีขาวเพียงตัวเดียว
ท่อนล่างนั้นเปลือยกางเกงถูกถอดวางไว้นะครับ
ศพเริ่มบวมอืดคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
แล้วก็ตามร่างกายพบบาดแผลที่บริเวณศีรษะ
ยังไม่สามารถยืนยันนะครับว่าถูกของมีคมอาวุธ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุกันแน่
เหตุการณ์นี้ยังมีปริศนาอยู่หลายเรื่องนะ
กับสองปริศนาที่ลูกสาววัยสิบสองบอกว่าแม่ยังอยู่ด้วยกับเธอ
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เลย ใช่

อยู่ในอาการช็อกแล้วก็ร่ำไห้ครับ
โดยคำให้การของลูกสาวทำให้ญาติและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
รวมถึงตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับขนลุกครับ
เพราะตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมายังใช้ชีวิตอยู่กับแม่อยู่เลย
ยังกินยังนอนยังพูดคุยกับแม่
แม่ลุกเดินไปมาอยู่ในบ้าน
แล้วก็ยังคุยกับเธอเรื่องสัพเพเหระต่าง
กินข้าวด้วยกันตามปกตินะครับ
โดยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั่งกินข้าวอยู่กับแม่
ส่วนช่วงเช้าก็ยังเห็นแม่ลุกขึ้นมากินน้ำอยู่เลยนะ
จนถึงช่วงบ่ายไปเรียกแม่มากินข้าว
แต่เห็นแม่นอนหลับอยู่ปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นนะครับ
ทีนี้ก็เลยโทรศัพท์ตามน้าสาวให้ช่วยมาดูที่บ้าน
น้าสาวมาถึงตกใจแล้วครับ

นี่คุยกับเด็กนะเด็กสิบสองเขายืนยันแบบนี้เลย
ด้านของน้าสาวของเด็กสิบสองหรือว่าเป็นน้องสาวของผู้ตายนะครับ
ก็บอกว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวกับลูกสาววัยสิบสองนี่แหละครับ
โดยเลิกรากับอดีตสามีชาวต่างชาติไปนานหลายปีแล้ว
ส่วนสามีใหม่ก็แยกไปทำงานดูแลผู้ป่วยอยู่ต่างอำเภอ
นานสามีใหม่ถึงจะกลับบ้านสักครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยเคยฝากให้ตัวตัวเธอนะตัวน้องสาวเนี่ย
มาคอยดูแลแล้วก็มารับน้องเอซึ่งเป็นหลาน
ออกไปเที่ยวบ้าง เนื่องจากผู้ตายมีอาการป่วยจากโรคประจำตัว ค่ะ
และล่าสุดเมื่อวันลอยกระทงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ตัวน้าสาวได้โทรศัพท์มาสอบถามหลาน
บอกว่าอยากออกไปเที่ยวลอยกระทงด้วยกันไหม
แต่หลานก็คือเด็กหญิงเอปฏิเสธบอกว่าอยากจะอยู่กับแม่

เด็กหญิงเอหลานสาวได้โทรศัพท์มาบอกน้า
ให้ช่วยมาดูแม่หน่อยเพราะว่าแม่นอนหลับไปนานมาก
เรียกไม่ตื่นทีนี้น้าก็มาถึงบ้าน
พอเข้ามาดูบ้านเอ้า พบว่า พี่สาวตายแล้ว พี่สาวตาย แล้ว

ไม่มีชีวิตอยู่แล้วและสภาพศพเน่าอืดแล้ว
ค่ะอันนี้ฟังลูกสาวไปแล้วนะฟังน้องสาวไปแล้วนะ
ทีนี้ดูเพื่อนบ้านหน่อยค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยคุณวิไลวันมั่นกิจบอกนะ
บอกว่าตอนนั้นน่ะคือแม่ของผู้ตายเนี่ยโทรมาหาคุณวิไลวัน
บอกว่าเนี่ยลูกฉันเนี่ยไม่รับโทรศัพท์เลย
แล้วพอมาถึงหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่เปิดประตูให้ด้วย
ทีนี้ก็เลยมาตามคุณวิไลวันบอกให้ไปดูให้หน่อย
ไปดูซิว่าลูกฉันอยู่ในบ้านเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะช่วยไปดูให้หน่อยไหว้วานนะฮะ
แล้วตัวเพื่อนบ้านก็เข้าไปดูช็อกเลยค่ะ
เพราะอะไรเพราะนางสาวเกดมณีเนี่ยตายแล้วนะคะ
โมนิก้าบอกว่าแม่อยู่ในห้องแต่จริงไม่ได้อยู่ในห้อง

พอเปิดประตูไปเปิดมันมันยังไงอะเห็น
เห็นสองแขนนี่สองแขนโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ จากผ้าห่มก็กำลังจะก้าว อ๋อ ครับผม ที่ที่เปิดมานี่ในห้องน้ำหรือห้องส่วนตัวฮะ ไม่ได้อยู่ในห้อง แต่เขาอยู่ตรง
หน้าบ้านปิดประตู อ่า แล้วพอไอ้นั่นขึ้นมาก็ เจอสองมือโผล่ขึ้นมาโผล่จากผ้าห่ม อ่า ก็เลย ตกใจแล้วก็พากันวิ่งออกมาสองคนกับ ครับผม ครับ อ๋อ เออเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ตำรวจเนี่ยต้องสืบสวน
ถึงสาเหตุการตายที่ยังเป็นปริศนาอยู่

ส่วนเรื่องของสิ่งลี้ลับความเชื่ออะไรที่ลูกสาวผู้ตาย
เล่าให้ฟังอันนี้ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่เอาจริงก็ต้องไปดูไทม์ไลน์เหมือนกันนะ
กรณีเรื่องของการเสียชีวิตมันเสียช่วงเวลาไหน
ทำไมลูกสาววัยสิบสองถึงยืนยันหนักแน่น
ว่าแม่ยังมากินข้าวยังเดินอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
ซึ่งสาเหตุการตายตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบของตำรวจค่ะ
ก็มีการประสานกับกู้ภัยให้นำร่างคนตายส่งโรงพยาบาลเขาคิชกูธ
ให้แพทย์ชนะสูตรบาดแผลที่พบบนศพ
เพื่อที่จะยืนยันสาเหตุการตาย
ส่วนตัวน้องเนี่ยเด็กหญิงเอวัยสิบสองปีเนี่ยนะคะ
ยายแล้วก็ญาติก็เอาไปอยู่ในความดูแลแล้ว
เบื้องต้นน้องยังทำใจไม่ได้หรอกค่ะกับการจากไปของแม่
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็จะเชิญตัวญาติพี่น้อง
เชิญตัวคนใกล้ชิดมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หาความชัดเจนในคดีนี้ต่อไปด้วยน่าแปลกเหมือนกันนะคะ